คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะข่าวนี้เหมาะกับพวกเรามากนะคะ
เพราะว่าพวกเราเป็นสาวโกโกแล้วชอบร้องเพลง
ทั้งรายการเลยคุณผู้ชมไม่ใช่ร้องเพลงเพราะนะคะร้องเพลงผิดค่ะ
อันนี้ก็ คือแบบนี้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคือวันก่อนไปงานอีเวนต์ค่ะ
แล้วเจอคู่จิ้นที่แบบฟินเวอร์อยู่ตอนนี้ค่ะอิงฟ้ากับชาลอทค่ะ
แล้วปรากฏว่าเขาเกิดช็อตเด็ดคนดังค่ะด้วยความโกโก้เนี่ยของสาวชาลอตเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
มันมีช็อตที่น้องก็ลืมเนื้อด้วยแต่ลืมเนื้อยังไงให้น่ารักขนาดเนี้ยเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันหน่อยค่ะ
ถ้าจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอลองตัวสัก ช่วยร้องหน่อยได้ไหม
โอ้คุณผู้ชมเป็นไงล่ะคะน่ารักเกินปุยมุ้ยจริงนะคะ
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่ากำลังได้ซีนจิ้นฟินเนี่ยตอนที่จะทำวงกลมใส่ไง
เออน้องชาลอทจะทำใส่อิงฟ้าอยู่ปุ๊บหันมาถามอันนี้ภาษาเพื่อนกันเนาะ
ท่อนไหนแล้วนะเออนะคุณผู้ชมนะคะพอวงเสร็จแล้วคุณผู้ชม
สาวชาลอทของเราก็น่าจะเขินแล้วค่ะเขินอิงฟ้าจนลืมเนื้อเพลงต้องร้องต่อไปเลยค่ะ
เออ แล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าดิฉันเห็นความพยายามของอิงฟ้านะคะ
พยายามจะช่วยแก้เขินให้น้องเนี่ยแหละค่ะก็ปล่อยมุกกันบ้างเนี่ยแหละค่ะ
ว่าชวนทุกคนร้องเพลงบ้างนะคะแต่ความจริงนั้นก็บกเม็ดไม่อยู่ค่ะ
ของน้องเนี่ยค่ะน่าเอ็นดูเอ็นดูลืมก็คือลืมค่ะ
ถามกลางเวทีไปเลยค่ะว่าพี่อิงฟ้าถึงท่อนไหนแล้ว
นะคะดิฉันก็ว่าชาลอทเนี่ยถือโทรศัพท์ร้องเพลงทำไมอ๋อ
จริงแล้วจดเนื้อเพลงไว้นี่เองไว้นี่เองนะคะ
ดูมากเลยนะคะเรียกว่าสีสันทั้งฟินทั้งยิ้มให้กับ เอฟ ซี
ไปร่วมงานกันแบบแฮปปี้สุดเลยล่ะค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคู่จิ้นวัยรุ่น
ออฟกันนี่เขาดังมากแฟนคลับสนั่นลั่นเมืองค่ะ
ในงานอีเวนต์เดียวกันเนี่ยค่ะคู่นี้ไม่ได้ลืมเนื้อนะคะ
เน้นเป็นผู้นำค่ะจะนำยังไงใครนำใครเอาไปชมคลิปฮา

อีเวนต์คึกคักแบบนี้ไปนานค่ะ พอมาเจอ เอฟ ซี ห้างแตกแบบนี้มันก็ต้องมีหลุดกันบ้างนะ
นะคะซึ่งพวกเราเข้าใจนะคะเพราะว่าปกติเราร้องในรายการ
นะคะ ก็นอกจากจะคล่อมจังหวะ ร้องผิดร้องถูกทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่อะไร
นะคะ เราหลบลิขสิทธิ์ เพราะว่าถ้า เราร้องถูกเต็มปุ๊บโอ้โหลิขสิทธิ์มาปั๊บเนี่ยค่ะ โอ้ถูก ค่ะ จริงๆมันคือข้อแก้ตัวค่ะคุณผู้ชมร้องผิดก็คือร้องผิดนะแม่ ไม่เอาแล้วแม่ ฮะ แค่แค่เซิร์งก็พอนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลิขสิทธิ์จะเข้านะคะ ว่าแล้วเราลองสักเพลงดีไหมคะ เอาไหมเอาไหม เออ ค่ะ